หลังจากที่เพจอย่างเป็นทางการของฟุตบอลทีมชาติไทยยืนยันว่าช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม เตรียมจะตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันดูไบครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็สอบถามไปยังคุณพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคม
ก็พูดถึงทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งได้รับการเปิดเผยนะครับว่า
วันศุกร์นี้จะได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการจากผู้จัด
ทั้งทีมที่เข้าร่วมแล้วก็รูปแบบการแข่งขัน
สำหรับกรณีในเพจเฟซบุ๊คอาเซียนฟุตบอลที่มีการเปิดเผยว่า
ทีมที่จะเข้าร่วมมีทั้งหมดสิบชาติได้แก่
เท่าที่คุยกับฝ่ายจัดก็จะมีทีมเข้าร่วมประมาณนี้
แต่เพิ่งเห็นว่ามีญี่ปุ่นจะเข้ามาร่วมด้วย
สุดท้ายต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนหน้าผู้ฝึกศรที่จะใช้คุมก็เป็นโค้ชโย่งวรวุฒิศรีบางคะ

เนื่องจากว่านำเด็กอายุสิบเก้าปีไปแข่งเป็นส่วนใหญ่
ส่วนโปรแกรมอุ่นเครื่องทีมไทยชุดใหญ่
ก็ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยนะครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมไหน
คุณพาทิตย์นะครับก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐเพิ่มเติมว่า
ภายในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการ

โปรแกรมแข่งขันวางไว้สองเกมคือ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
ส่วนฟุตบอลชายในศึกซีเกมที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้
ยืนยันแล้วว่ามีสิบชาติเข้าร่วมการแข่งขัน
ก็นำโดยเวียดนามไทยตีมอร์สิงคโปร์ฟิลิปปินส
เมียนมามาเลเซียลาวอินโดนีเซียและกัมพูชา
เริ่มแข่ง หกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
ทีมไทยก็คว้าแชมป์รายการนี้มากสุด สิบหก สมัย
ส่วนแชมป์ในครั้งที่ผ่านมาคือเวียดนามนะครับ
ปิดท้ายมาชมลีลาของผู้ตัดสินสายสปีดนะครับ
ชนะชัยพรมทัศน์เนี่ยแชร์คลิปในโซเชียลมีเดีย
ซึ่งกรรมการรายนี้วิ่งไวกว่านักเตะนะครับ

รายการเทิร์นโปรสปอร์ตที่จังหวัดระยองนะครับ

ถูกแชร์ออกไปมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งเลยนะครับ
แล้วก็มียอดชมคลิปนี้ หกหมื่นสามพัน ครั้ง
พร้อมกับมีคนนำคลิปนี้ไปตัดต่อใหม่แล้ว
ใส่เพลงสนุกประกอบคลิปเพิ่มเข้าไปด้วย
จากผู้ชมได้อย่างล้นหลามเลยแหละครับ